แล้วก็เป็นนายแบบด้วยนะคะนี่ทำธุรกิจด้วยกันค่ะ
ก็ไปถามถ่ายคุณพลอยหอวังว่าความรักครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง

นี่ไงเบิร์ดดงเบิร์ตเดย์เขาเป็นในแบบไง
แอปวอร์ด้วยไปถามเลยดีกว่า
รักครั้งนี้เป็นไงบ้างจ๊ะพลอยหอวังจัดไปจ้า

แฮปปี้ค่ะเรื่อย เป็นไงบ้างมีการแบบพัฒนาดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะก็ปกติก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนแค่นี้แหละค่ะโอเค
ไม่ต้องปรับค่ะถ้าเกิดต้องปรับนี่ก็คือก็ไม่คุยตั้งแต่แรกค่ะ
ใช่ค่ะต้องพยายาม
ใช่พี่ ใช่หนูเป็นอย่างนี้แหละ
ได้พาเขาไปเจอคุณพ่อคุณแม่หรือยังครับ ไม่ค่ะยัง
เจอพี่คริสค่ะแต่ว่าไม่ได้เจอแบบถึงพ่อแม่ค่ะ
พี่คริสเขาก็ชิลค่ะเขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว
ถ้าเกิดแบบว่าอะไรยังไงก็เขาก็ตามน้ำเขาก็โอเคค่ะ
ดูกันไปก่อนใช่ดูไปก่อน ถ้าโอเคก็อะได้
ไม่รีบร้อนค่ะเพราะว่าการรีบร้อนทำให้พังทลายไปหมด
เราต้องปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ
เอาใจช่วยด้วยนะคะกับรักครั้งนี้ค่ะ